ท้ายกันต้องขอบคุณโลกโซเชียลแล้วก็เทคโนโลยีออนไลน์
ที่ทำให้เราไปเห็นความสามารถบางอย่างที่อาจจะมีอยู่นานแล้วแหละ
แต่ทำให้ประจักษ์ต่อสายตาชาวโลกมากยิ่งขึ้น
คุณป้าชาวจีนรายนี้นะคะเธอได้โชว์ทักษะขั้นเทพ
จีนเนี่ยชื่นชื่อมือระวิงอยู่แล้วในการทำสิ่งต่าง
จะทำอะไรไปดูพร้อมกันค่ะ ดูพร้อมกันครับ นี่แหละค่ะฟับฟับฟึดฟึดฟึดปัดปัดตึบตึบเสร็จนี่ โทษนะมันเป็น
แค่การทำท่าหรือเปล่า แล้วไปใส่เสียงซาวแควกแควกหรือเปล่า ไม่พี่หนุ่ยนี่มีเทปจริง ๆ นะคะ นี่คือลีลาการแพ็ค
หลังจากที่ได้กล่องใบใหญ่สองใบมา

เรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ
เขาก็ไม่ได้ภูมิใจแหละความสามารถอะไรของเขาหรอก
แต่คนเนี่ยไปเห็นปุ๊บขอถ่ายอัพคลิปลงไอจีหน่อย
ไม่พี่หนุ่ยต้องเห็นลีลากันว่าเทปของเขามันมีวงสวิงที่แบบ
ต้องระยะนี้แล้วทำให้เทปแบบไม่พันกัน
แล้วแบบแปะได้ภายใน สิบห้า วินะคะ
ซึ่งหลังคลิปนี้ถูกอัปโหลดไปเพียง สอง วันเท่านั้น
ยอดวิวตอนนี้ สามแสนสามหมื่นสองพัน ครั้งเรียบร้อยค่ะ

นี่แหละทำบ่อยทำถี่ฝึกฝนไปเรื่อยก็จะเก่งขึ้นนั่นเอง
เห็นเยอะเนอะเอาขนมใส่ถุงหรืออะไรอย่างนี้
ความสามารถดีแล้วก็กำลังใจกำลังกายกำลังแขนเนี่ยแข็งแรงจริง คนไทยก็